นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่จัด
กิจกรรมต้อนรับยีราฟและม้าลายสมาชิกใหม่ที่
ได้นำมาจัดแสดงในโซนสัตว์แอฟริกา โดยมีเจ้า
หน้าที่สวนสัตว์แต่งตัวเป็นเงาะป่าซาไกและได้

อาหารโปรดของยีราฟและม้าลายให้กับสมาชิกใหม่ด้วย
นายวุฒิชัยเปิดเผยว่าหลังมีการประกาศให้สวนสัตว์ในสังกัดปรับราคาบัตรผ่านประตู

สวนสัตว์เชียงใหม่เพิ่มความหลากหลายของสัตว์ให้มากขึ้น
โดยประสานขอความอนุเคราะห์ไปยังสวนสัตว์ขอนแก่น
เพื่อส่งมอบยีราฟและม้าลายส่งมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยว
กระทั่งต้นเดือนกันยายนได้รับยีราฟชื่อเดิมน้องแหว่งหรือน้องต้นคูณ
เพศผู้อายุหกปีหนึ่งเดือน
และม้าลายต้นหนาวเพศผู้อายุสองปีสิบเอ็ดเดือน
โดยในนี้ถึง สิบห้า ตุลาคม
สำหรับนักท่องเที่ยว สิบ ครอบครัวแรกจะได้ป้อนอาหารให้กับสัตว์แอฟริกา
เช่นยีราฟฟรีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปด้วย